คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลก
ฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast ครับ
หลังจากห่างหายกันไป สองสัปดาห์ใช่ไหม สองสัปดาห์ ใช่
นะครับก็สักพักนึงอะเราก็ เอ่อแยกย้ายกันไปทำภารกิจ
ครับ หนักๆของเราก็ ก็กลับมานี่ก็กลับมาใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ครับ ก็ วันนี้จากปกพี่บอย ทำไมถึงเลือกเป็น ทีม ครับ
ม้าลายจูเวนตุส เอาเหตุผลจริงๆหรือเหตุผลแบบล้อเล่น เอาเหตุผลล้อเล่นก่อน
เหตุผลล้อเล่นก็คือว่าทำสคริปต์ไม่ทัน เพราะว่าเพิ่งกลับจากต่างประเทศโอเค
แล้วก็แล้วก็เรื่องนี้มัน มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เอ่
รายละเอียดหลายคนอาจจะยังไม่ทราบก็เลยเอามาอธิบายให้เข้าใจกันอีกนิดนึง
โอเคแล้วถ้าถามหาเหตุผลจริงๆล่ะ เหตุผลจริงๆก็คือเรื่องเนี้ย
ก็คือเพิ่งตอบไปเมื่อกี้เลยว่าคือหลายคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับผม อะมันยังไงไหนไหนลองเล่าให้ฟังผมว่า นะครับ
ไปถึงในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง
ครั้งใหญ่ขึ้นที่เมืองตูรินเป็นเป็น
อันนี้เป็นคำเปรียบเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นดินไหวจริง

กลุ่มเนี้ยคือประกาศทยอยลาออกไม่ไม่จะใช้คำว่าทยอยคงไม่ถูก
ก็คือ ลาออกพร้อมกันรวดเดียว เลย อ่า

ไอ้การประกาศลาออกในช่วงเดือนพฤศจิกายน
มันดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าตื่นตะลึง นะครับ

จากศูนย์กลับมาเป็นอันดับหนึ่งอะ
เสื้อเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ

แต่ในทางตรงข้ามครับในช่วงสิบสองปีโดยเฉพาะปีหลังเนี่ย

เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันเป็นการทำลายในรูปแบบไหนนะครับ
ในตอนนี้ครับเราอัดกันในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ
ถูกเกาโชตัดแต้มนะครับ

ซึ่งเรื่องสกูเดโต้ไม่ต้องไปคาดหวัง
เพียงแต่ว่าไอ้ เรื่องเนี้ยมันทำให้กลายเป็นเรื่องอื้อฉาว
ที่ว่า ผลงานในช่วงหลังจากนี้ จะไปยังไง จะไปยังไง
ที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเราถ้าเรามองกลับไปในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
มันเป็นดูเป็นเรื่องที่แบบเหมือนปัจจุบันทันด่วนเป็นเรื่องแบบระเบิดระเบ้อที่แบบเป็นแผ่นดินไหว
เขาพอจะรู้อยู่แล้วว่าตัวพวกเขาเนี่ยกำลังจะถูกเพ่งเล็งโดยฝ่ายที่เกี่ยวข้องจาก กรณีการตัดแต้ม อืม อ๋อ
ก็เลย ชิงลาออกล่วงหน้าก่อนที่จะถูกตัดแต้มประมาณสองเดือน นะครับ อืม
ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะ อืม นะครับ อืม
แต่ตามการตรวจสอบเขาบอกว่ามีทีมใน อิตาลีเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเกาโชเซเรียอาเท่านั้นนะ
เขาบอกว่ามีแปดทีมจากในอิตาลีและผู้บริหารอีกห้าสิบคน
ถูกตรวจสอบในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการซื้อขายหรือการทำ บัญชีที่ผิดปกติ นะครับ อืมอืม
แต่ว่าหนึ่งในแปดที่ว่าเนี่ย ที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือมีนาโปลี
โดยที่นาโปลีเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับดีลการซื้อตัววิกเตอร์โอชิเมนจากลิว นะครับ อือฮึ
มายังนาโปลีในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรในปี สองพันยี่
ซึ่งสองพันยี่สิบคือปีที่มีโควิด
เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องนี้มันอาจต้องย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ช่วงนั้นนะครับ
ก็คือว่าจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากหน่วยงานที่ชื่อว่าโควิซ็อก
แล้วก็ทำหน้าที่กำกับดูแลอุตสาหกรรมฟุตบอลของอิตาลี
ได้พบการซื้อขายนักเตะที่ผิดปกติผิดปกติของแปดทีมที่ว่า อืม
นะครับโค้ชซ็อกบอกว่าพวกเขาพบการซื้อขายที่มีความน่าเคลือบแคลงสงสัย
คือเอาง่ายคือคือนักเตะที่ไม่จำเป็นเนี่ยหรือ นักเตะอืม
สมมุติว่าเราเล่นเกมอะพี่บอย เราเรามีนักเตะที่ยังไงก็ไม่ได้ลง
ไม่ได้มีแผนในการทำทีม เอาไอ้เนี่ยไปไปเชิงว่าแลกและ เพิ่มเงิน ครับ อ่า

แล้วก็นักเตะบางคนถูกซื้อและถูกขายในราคาที่แพงเกินเหตุ

ในดีลนี้ยกตัวอย่างคลาสสิกที่เกิดขึ้นก็คือดีลของมิลาเลมปานิชกับอาตูเมโล
ซึ่งปัจจุบันอยู่กับลิเวอร์พูลนะ ก็ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่ยูเวนตุสด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโร คำถามคือในเวลานั้น สองคนนี้ราคา
ควรจะถึงหกสิบล้านกับเจ็ด สิบล้าน ไหม ถ้า มองในมุมของคนทั่วไปผมเชื่อว่า เจ็ดสิบล้านไหมอ่า

ยังไม่ถึงไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง

มันมันมันอย่างที่เราพูดประจำว่า

ใช่ ถูกต้อง

ไม่ แต่ ไม่ไม่แน่นอน

อยู่ในทีมที่เขาไม่ได้เป็นเด็กปั้นมา

คนซื้อก็ จ่ายได้ คนก็ซื้อก็จ่ายได้

นั่นแหละนั่นแหละอันนี้คือเรื่องที่เราเราจะพูดถึงว่า
ใช่ ไอ้หกเจ็ดสิบไอ้หกสิบเจ็ดสิบเนี่ย

มีคน ขายได้ ก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม

มันดันมีคนที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติ

ผมเข้าใจดีทุกคนก็คิดว่าเข้าใจเหมือนกัน

สาพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยมองว่าเรื่องนี้

จึงนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณา
คดีของสารกีฬาในเดือนเมษายน

เจ๋งมากนะเรื่องนี้เราถ้าเราลองคิดกันเล่นๆว่า อืม

อย่างกรณีของโอชิเมนเหมือนกันคือเฮ้ยเจ็ดสิบห้า
ล้านยูโรใน ช่วงในช่วงโควิดเนี่ยนะ อ่าอ่า

ถ้าเกิดอีองค์กรองค์กรที่สามารถ

มันสามารถแทงเรื่องเข้าไปให้ให้โดนพิจารณา

ก็เป็นประเด็นนะเว้ย ใช่ นะครับ

ได้แบบงงไหมก็อาจจะไม่

ซื้อตัวที่ผมบอกว่ามันเป็น

มันมีดีลที่แปลกๆเยอะเหมือนกันนะ

ก็คือว่า มันมีดีลการสลับคั่ว

การตกเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีทางการเงินที่ผิดปกติ
ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า

คราวนี้มันจะมีดีลที่นักเตะโนเนม
ก็คือว่า มันมีนักเตะที่ชื่อว่า
มีการสลับคั่วกับนักเตะที่ชื่อว่า

ในราคาที่ต่างฝ่ายต่างเสียค่าใช้จ่าย

ตัวผู้เล่นมันมันให้กันไม่ได้นี่

หมายถึงว่า ถ้าถ้ามอง

มันก็ใช้งานได้ทั้งคู่ แต่ทำไมทำไมทำไมถึงไม่
ใช้เป็นดีลแลกตัวล่ะทำไมเป็นดีลซื้อแล้วจ่าย

อันเนี้ยคือดีลซื้อและจ่ายอะเพื่อ ที่จะ อืม

แลกส่วนแต่ถ้าแลกตัวหนึ่งต่อหนึ่งอะมันมันแทบจะออกมาใช้ในเรื่อง
ได้แค่เรื่องค่าเหนื่อยอะ แต่อันนี้ได้ค่าตัวไงอ่าโอเค

นี่คือสิ่งที่ที่ต้องคิดกันต่อไปนะ
แล้วประเด็นคือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปาโบโมเลโนหรือเฟลิกกอเรอา
ก็ยังไม่ได้แจ้งเกิดนะ ไม่ได้แจ้งเกิดในทีมชุด ใหญ่นะ อืม เออ อ่า
ก็จริง อ่า คือผมไม่แน่
คือผมยังไม่ได้ไปดูต่อแต่แต่เท่าที่เท่าที่ดูเซเรียอาหรือดูพรีเมียร์ลีกมาสองคนเนี่ย
แทบจะไม่มีชื่อเสียงนะ แต่มีค่าตัวสิบล้านยูโรนะ อืม
แต่แต่ถ้าเกิดเรามองถึงอย่างปานิชอย่างอาตูเมโลอย่างเงี้ยมัน มันมันได้ อ่า
มันมันมันพอจะก้อมแก้มได้แม้ว่าค่าตัวสองคนเนี้ย
แต่ว่าในดิวตอนนั้นไม่ถูกมันแปลกอยู่เหมือนกัน
ต่อมาครับมันเป็นดีลของนักเตะที่ชื่อว่านิโกโล โรเวลล่านะครับคนนี้ เอ่อย้ายจากเจนัวมาอยู่
ยูเวนตุสด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านยูโร

แพงนะครับยี่สิบหกล้านยูโรมันเกือบยี่สิบล้านนะครับ
เห็นไหมมันจะมีส่วนต่างที่แบบไอ้สองทีมเนี่ยมันจะดิวสลับขั้วกันอยู่ประมาณ

ดิฟกันอยู่ หกล้านหกล้านยูโร มัน มันก็มีเหมือนมีให้ฉุกคิดคืออัน นี้ผมก็เลยบอกว่า ดิบดิบกันอยู่ อืม อ่า
เขาจะตั้งข้อสงสัยก็ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง แปลก เพราะมันก็ไม่ใช่ เรื่องแปลกนัก คือมูลมูลมันชัด

เขาบอกว่านี่คือนักเตะที่เล่นทีมชาติอิตาลีมาแล้วทุกชุด
ก็คือตั้งแต่เด็กเลยก็คือติดทีมชาติอิตาลีมาทุกระดับ
แล้วทำประตูรวมกันในชุดเยาวชนเนี่ย หกร้อยถึงเจ็ดร้อยประตู อืมอืม
คนนี้มีข้ออ้างในลักษณะคล้ายกัน
เพียงแต่ว่าในเรื่องนี้ครับการสืบสวน ที่แทงเรื่องไปถึงถึงชั้นศาลเนี่ย
เพราะว่าเอกสารที่ผมบอกเรื่องของค่าตัวมาทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็เรื่องของค่าตัวประเมินของนักเตะคนนั้น
แต่ ตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่เปเชเคาะ อืม
ดังนั้นแล้วมันไม่สามารถที่จะมาอ้างอิงราคานี้ได้
เลยพ้นข้อกล่าวหานี้ในเดือนพฤษภาคม สองพัน
ก็คือกระบวนการสืบประมาณหนึ่งปี
ก็คือ มาตกม้าตายด้วยกัน
ซึ่งมันไม่สามารถอ้างได้
เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาเดียวกันสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลี
เขาก็มีการสืบสวนเรื่องนี้แบบคู่ขนาน
ผ่านการร่วมมือกับอัยการของตูริน นะครับ อืม
ในช่วงของโควิดที่ผ่านมา นะครับ อืม
ก็คือ มีการทำบัญชีหรือการจัดทำงบการเงินเป็นเท็จ
ในระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพัน
ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวของโควิดถูกไหมครับ
ฝ่ายอัยการเนี่ยฝ่ายอัยการตูรินเนี่ยเขามองว่า
มันมีความคาดเคลื่อนบางอย่าง แล้วก็น่าสงสัยมาก
กินเวลาระหว่างเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนสองพัน
จากการเลื่อนขอจ่ายค่าเหนื่อยเป็นเวลาสี่เดือน
ทำให้ตัวเลขทางการเงินตัวเองสวยมาก นะครับ โอเคโอเค
แต่ตัวเลขชุดนี้ครับมันดันไม่เป็นความจริง

แล้วคราวนี้มันปัญหามันตามมาเป็นลูกโซ่ครับ
แต่พวกเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์

เขาเรียกอะไรอะตกแต่งบัญชีอะ

มันก็เลยเป็นปัญหาดอกที่สอง

ทีมฟุตบอลเนี่ยโดนโดน

ก็คือจริงๆ คนที่เล่นเป็นอัยการ ตูริน เพราะมันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อ่า
ซึ่งเขาก็ส่งหลักคือคือเขาก็เหมือนกลตอะเขา

อ่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เข้า อ่า

มีแผลสองมีมีโจทย์สองตัวแล้ว

โจทย์แรกได้แล้วใช่ไหมครับมาเจอโจทย์สอง

หลักการทางการเงินตามหลักของกฎหมาย

สากลของอุตสาหกรรมฟุตบอลอย่างครบถ้วนแล้ว อืมอืม

ในเมืองตูริน แล้วก็เมืองมิลาน อืม
ที่มิลานใช่ไหมครับก็ต้องมีสำนักงานที่มิลานด้วย

อันเดอันเยรี่โดน เผาไปโดน พาเว

อีกสิบหกคนอยู่ในข่ายที่ต้องถูกตรวจสอบ

ใช่แล้วก็ตอนหลังมันเป็นสิบห้าแต้มด้วยซ้ำ

ความเป็นจริงแล้วควรจะรอให้มันทุกอย่างมันเคลียร์

พรีเมอร์ลีกก็ไม่ได้ยึดแชมป์แมนซิตี้ ใช่ไหมเพราะทุกคนรอให้เกิดกระบวนการ

ตัดคอแล้วแต่ยังสอบสวนยังไม่จบเลย

ใช่ คือ เมื่อกี้ผมบอกว่า ถูกต้องไหม

ถูกตัดแต้มตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม

คณะกรรมการโอลิมปิกสากลแห่งอิตาลี
เป็นองค์กรใหญ่ที่สุดของอิตาลีแล้วเรื่องของกีฬานะ
แต่คำตัดสินของโคนี่เนี่ยมันจะมีแค่สองคำตอบเท่านั้น

ก็คือหนึ่ง คำตอบแรกของโคนี่ที่จะให้ก็คือ
แต่คำถามก็เลยวนกลับมาว่า แล้วทำไมถึงรีบตัดตั้งแต่ตอนนี้
เออ ทำไมถึงไม่สืบสวนเรื่องนี้
และอีกอย่างอย่างที่สองก็คือว่า อันนี้มันเป็นความผิดทางการเงิน
แล้วเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ว่าทำไมถึงต้องตัดเก้าแต้มทำไมแล้วสุดท้ายมาเป็นสิบห้าแต้ม
เออมันไม่ควรมี อืม เออเอออันนี้ประหลาดประหลาด
ประหลาดประหลาดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเป็นสิ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัยมากว่าทำไม อืมอื
ทั้งที่ฤดูกาลก็ยังไม่จบ มันสามารถรอได้จนถึงตอนจบซีซั่นก็ได้ อืม
ใช่ใช่ใช่ หรือไปตัดฤดูกาลหน้าก็ได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีครับ อืม
ซึ่งมันสามารถตัดอย่างนั้นได้ ก็ติดลบไปดิสิบห้าแต้มอืมอืมอืม
คำตอบก็คือไม่เหมือนเลย คนละเรื่องครับเพราะว่า คนละเรื่องนะ
ถ้าฟังเรามาถึงตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพว่ามัน มันผิดคนละรูปแบบเลย อ่า คนละรูปแบบ
ผมไม่รู้ไม่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นคำตัดสินที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่ศาลตัดสินออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วยูเวนตุสไม่ผิด ลูชาโนมอจจี้ไม่อืม อืม
ไม่เกี่ยวข้องการล้มบอลใดทั้งสิ้นแต่มันเป็นการล็อกผู้ตัดสินประมาณว่า
เพราะ ว่าอย่างสมมติอย่างสมมุติว่าที่เราเคยเห็นก็คือ อืม
เป็นการขอให้ล็อกผู้ตัดสิน อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องของ การล็อกผล ไม่ใช่การ ไม่ใช่ล้มบอลใช่ ไม่ใช่การล้มบอล ไม่ใช่ ล็อกผล การแข่งขัน
ก็น่าเสียดายเพราะจริงๆแล้ว เรื่องเนี้ยเหมือนที่บอก
เช่นการเปลี่ยนโลโก้ของสโมสรจากเดิมที่เป็นแบบขาวดำม้าลายอย่างเงี้ย
เลิกเช่าสนามของสภาเมือง มาสร้างสนามของตัวเอง อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนทางทางรายได้นะครับ
หลายรอบแล้วในตอนนั้นสองสมัยแล้วแต่ไม่ได้ อืม
ไม่ชนะแล้วก็แบบสุดท้ายสองคนเนี้ยมันก็เลยแตก
คือ หลายๆทีมเริ่มเล่นฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้น อืม
ใช่ไหม เล่นจะลิเวอร์พูลงงเลยว่าไอ้นี่คือใครวะ
อยู่อแตแลนต้าโอ้โหเป็นรองดาวซัลโวนะครับ

เก่งเฉยแล้วยังมีแบบพวกอังกิซ่าที่เคยเล่นกับฟูแล่ม
เล่นธรรมดามากไปอยู่นาโปลีปุ๊บตอนนี้โอ้โห
เล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเวทีที่แบบ
เตะดาวรุ่งหรือนักเตะโนเนมเนี่ยได้ปล่อยของ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลเนี่ย
ฟุตบอลอิตาลีในระยะยาวมากน้อยแค่ไหน นะครับอืม
เป็นเรื่อง อืมจะบอกว่าผีซ้ำด้ำพลอย

แต่คราวการโชคบุรีจนถึงมาถึงตอนเนี้ย

เรายังไม่รู้ว่ามันตัดสินออกมาเป็นยังไงด้วยซ้ำตอนเนี้ยแต่ โดนตัดแต้มไปแล้วใช่เพราะว่า
แล้วถ้าเกิดแบบ โดนตัดแต้มฟรีอีกนี่ เมื่อไหร่

ก็เป็นเรื่องราวตลกตลกของมันก็ไม่เชิงตลกหรอกแต่มัน แปลก
ใช่ครับ คล้ายๆกับอะไรรู้ไหมประเทศไทยครับมันเกิดอะไรขึ้นกับกับ

โดน เคสคล้ายๆกัน มาสองครั้งสองคราแล้วมันก็แปลกอยู่เหมือนกัน ครับ
ว่าสำหรับทีมระดับนี้แล้วก็ หลีกขนาดนี้
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เออน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันสำหรับ
สำหรับ ลีกอย่างอิตาลีซึ่งซึ่งพี่บอยน่าจะแค่คล่องอยู่
เพราะดูหลีกนี้อยู่เป็นประจำ นะครับ ใช่ครับ
ก็ มาลุ้นกันว่าสุดท้าย สภาโอลิมปิกโคนี่เนี่ย ครับ

อืม คืนแต้ม คืนแต้มคืนแต้มเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ผิดเลยด้วยซ้ำ ยัง ตัดสินไม่ได้นะก็ ใช่ คือถามว่าผิดไหมผมว่าผิดทางการเงินแน่ ๆอ่า อ่าแต่ว่าผิดยังไงไม่รู้อ่ายังตัดยังตัดสินไม่จบแต่ตัดแต้มแล้ว อืมไม่เห็นด้วยผมว่าก็หลายๆคนคง ใช่ ซึ่งอันนี้ไม่เห็นด้วย
ก็ต้องมานั่ง ลุ้นกันต่อไปว่าทีมอย่างยูเวนตุสจะเป็นยังไงต่อ

ก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าเชียร์แล้วกัน

ก็ ว่ากันไป

นี้นะครับก็ อี พี ต่อไปเป็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่คนไหน
นะ สปอยได้เลย สปอยได้เลยไหม เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของเกาะ
สคริปต์เสร็จแล้ว เพราะว่า ใช่เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ขิงเฉย
ผมจะต้องบินไป ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
แล้วก็บินแบบ สองสัปดาห์ติดกันด้วย
ก็เลย รีบทำสคริปต์อันนี้

หรือว่าอัดทางออนไลน์อะไรก็ว่าไปเรื่อง นึง อ่า

เพราะฉะนั้น มีไม่กี่คนแล้วก็เดาไม่ยาก

เพราะใบ้แล้วชัดว่านักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษตอนนี้คือใคร

ไม่ถ้าจำไม่ผิดมันมันมันโดนพูดถึงร่วมจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่หมายว่าในผงในเพจพูดถึงกันอยู่พักนึงว่า

แต่ว่าก็ดีแล้วที่เขาไม่มา
เอาจริงพูดจากใจแฟนลิเวอร์พูลรู้สึกว่า

อยู่เชลซีตอนนี้ก็ยังช่วยอะไรใครได้นะ ใช่ใช่ คือคือที่
คำว่าช่วยได้ไม่เยอะคือรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นวิธีการเล่นแบบแบบที่ลิเวอร์พูลเล่น
ก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ไม่ได้มาเพราะรู้สึกว่าจะเอามาก็คงดับ
คำถามคือจริงมันจบตั้งแต่ ค่าตัวแล้ว

ก็เป็นเรื่องอ่าของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดได้เขาเรียกอะไรนะเจ้าของทีมคนใหม่ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว
ซึ่งก็ไม่ทัน ไม่ทันแล้วด้วย
ผมรู้เหตุผลนะนี่อันนี้แซวเล่นๆผมแซวไปในอีกรายการหนึ่งแล้ว อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยที่เขาไม่ต้องการ เอ่อเจ้าของคนใหม่เนี่ย เพราะอะไรพี่บอยรู้ไหมอืม

เขาไม่ต้องการคนรวยเศรษฐีน้ำมันจากซาองซาอุเขาไม่ต้องการ

เขามีบ่อน้ำมันอยู่ทางแบ็คขวาอยู่แล้ว
เขารวยกว่าเยอะ
โอ้แบ็คขวา ที่ชื่อยาวๆนะ เออ

แฟนลิเวอร์พูลอย่าอย่ามาเกลียดผมนะผม
ผมว่าทุกคนคงคิดเหมือนกันช่วงเนี้ย

โถแต่มาดูว่า จะกลับมาได้ไหม เออกลับมา
กลับมาสักทีเถอะ ครับ อะนั่นแหละครับก็

นะครับว่าโอ้มาเล่นกับเชลซีแล้วเป็นยังไง
ก็ต้องมาลุ้นทุกคนน่าจะเห็นฟอร์มกันอยู่

เหมือนที่เราคุยกันใน อี พี ฟุตบอลโลกอะผม อ่า
ผมบอกว่าคนนี้ผมชอบมาก

โด่งดังระเบิดระเบิดแล้วฮะ นั่นแหละครับก็

ก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมแล้วกัน

ตามที่ทุกคนถนัดเลย
นะครับก็ยังไง อี พี นี้ก็

ครับ นะครับ อี พี หน้าเรามาคุยถึงเรื่องนักเตะ
คนใหม่ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกที่

อี พี นี้ล่ำรากันไปก่อนสวัสดีครับผม

Extra Time Podcast เพราะเรื่อ
ราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที